เพราะว่าต้องเล่นเกมรับซะเยอะแล้วทางเวียดนามเองก็มีโอกาสเปิดเกมบุกเข้าใส่
ไม่ใช่รับลึกเหมือนในช่วงครึ่งหลังของเกมแรก
และจะพยายามเปิดเกมลุกเข้าใส่เฉพาะการชิงบอลในจังหวะแดนกลางนะครับ
สำหรับความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับ
ก็เดี๋ยวได้รู้ครับว่าใครจะไปชิงกับทางอินโดนีเซียนะครับ

มาโนโพลกิ้งก็บอกนะครับว่าเวียดนามมาเล่นแบบครึ่งหลังแน่นอนนะครับ
เหมือนในเกมแรกที่พวกเขาทำได้ดีหลังจากที่ตามหลังไทยไปสองลูก
แล้วก็จะดันวิงแบ็คขึ้นมาทำเกมบุก
รวมถึงจะขยับเหงียนกว้างไฮเข้ามาเล่นตรงกลางมากขึ้น

แล้วทั้งสองทีมเนี่ยก็มีนักเตะที่ดี
แล้วก็มีแนวทางการเล่นที่ชัดเจน

เน้นทบทวนแท็กติกแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมก่อน
กฤษฎากาแมนบอกว่าแม้ว่าตัวเองจะมีใบเหลืองติดตัวก็ยังเล่นเต็มที่
หากติดโทษแบนก็เชื่อว่ามีคนสามารถทดแทนได้อยู่แล้วครับ ใส่เต็มเหมือนเดิมครับผมว่าไม่มีอะไรต้องประคองครับผมว่าเพราะว่าถ้าถึงว่าถึงแม้โดนแบนผมว่าก็มีคนที่แบบคอย support คอยสอดแทรกอยู่แล้วก็ก็ได้ดูแล้วครับได้ดูบ้าง
ครับเพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าเราต้องปรับอะไรด้วย แล้วก็เราจะเล่นกับเขาด้วยวิธีไหนเราก็เล่นประคองแบบว่ารักษากอแต่ว่าเราก็จะเล่นเล่นเหมือนเดิมครับตามสไตล์เราเพื่อว่าเอาประตูเพิ่มด้วยครับเพื่อว่าคลายคลายความกดดันด้วย คาดการณ์ครับตัวจริงในเกมนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับชัดชัยบุตรพรหมเป็นประตู สี่ กองหลังก็ชุดเดิมครับนฤบดินทร์มาเนลทอมเบียกฤษดากาแมและธีรทรบุญมาทันกองกลาง
พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกับสารัชอยู่เย็นสามประสานนะครับแดนบนมีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรชนาธิปสงกระสินและสุประโชคสารชาติส่วนกองหน้ายังคงเป็นธีรศิลป์แดงดาครับ เรื่องของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำกันบ้างผู้จัดการทีมก็บอกว่ารู้ดีว่าเวียดนามต้องสู้เต็มที่แม้จะต้องเล่นท่ามกลางความกดดัน
แต่ทุกคนเนี่ยก็มาด้วยใจแล้วก็ต้องการจะเป็นเจ้าอาเซียนให้ได้
ก็ย้ำนักเตะทุกคนว่าขออย่างเดียวอย่าประมาท
แล้วก็เล่นให้รัดกลุ่มที่สุดนะครับ
ทุกคนก็เล่น ท่ามกลางความกดดันพอสมควรนะคะ
แต่ทุกคนก็มามาคราวนี้มาทั้งใจ
แล้วก็มาด้วยใจที่ตั้งใจจะสู้แล้วก็
ผงาดเป็น เจ้าแห่งอาเซียน เหมือนที่เคยได้มา ส่วนโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับ
ชลบุรีก็มองว่าโค้ชไทยหลายคนเนี่ยอิจฉามาโน่เหลือเกินนะครับที่ได้มาทำทีมชุดนี้เพราะว่ามีอาวุธครบมือมีนักเตะที่มีประสิทธิภาพสูงและอยากให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจัดปฏิทินการแข่งขันฟุตบอลปีหน้าให้เอื้อกับทีมชาติด้วยเพราะว่ามีทั้งเอเชียนคัพและก็อยากให้สมาคมกับมาดามแป้งเนี่ยให้โอกาสมาโน่ทำทีมในระยะยาวครับ จริงๆแล้วก็ให้เป็นกำลังใจมากกว่า
คือถ้าชุดนี้ไม่มีไม่มีอุ้มไม่มีเจมาเนี่ย
มันอาจจะทำให้เราไม่ได้คิดแบบนี้

เพราะว่าการมีเจมาการมี อุ้มมามันมันยกระดับทีมให้เราดูมันชัดเจนมากขึ้น

ซึ่งเราเองก็อยากจะเข้าไป ร่วม สังคายนากับทัวร์นาเมนต์นี้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าชุดนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยเสริมอีกไม่เกินคนหรือสองคน
มันเป็นชุดที่ดีที่สุดของเมืองไทยนะเวลานี้
ลองสานต่อระยะยาวให้ดูหน่อยว่า คุณมีนักเตะที่ดีแล้ว
ลองเปลี่ยนเป็นผลงานให้ให้แฟนบอลได้เห็นที่ว่านักเตะไทย
ณเวลานี้พัฒนาจากที่เราคิดว่าลีกไทยพัฒนาแล้วเนี่ย
ทำให้ทีมชาติไทยพัฒนาจริงหรือเปล่า คราวนี้นะครับเรามาติดตามเ, เรื่องราวของสถิติการแข่งขันกันบ้างนะครับก่อนที่จะเจอกันในเกมนัดที่สองเกมแรกเนี่ยนะครับมันมีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับหลายท่านหรือว่าแฟนบอลเนี่ยก็มีการคอมเมนต์กันไปต่างๆนานานะครับว่าเราเป็นรองเวียดนามจริงหรือเปล่านะครับหลังจากที่เราเห็นว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยส่วนใหญ่โอกาสของเวียดนาม
โดยรวมหลักเนี่ยไทยยังดีกว่าเวียดนามอยู่นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าตัดเฉพาะในช่วงครึ่งหลังก็ต้องยอมรับว่า
เรารับลึกมากเกินไปทำให้เวียดนามเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้ใจเหมือนกันนะครับ
เปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับของไทย

แต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยนะครับที่มันน่าสนใจก็คือโอกาสในการยิง
ของเราโอกาสในการยิงค่อนข้างจะน้อยนะครับ
แต่ว่าสองครั้งแรกที่เรายิงเข้ากรอบเนี่ยได้สองประตูเลยครับ

โอกาสยิงของไทยหกครั้งเข้ากรอบไปสามได้มาสองประตู
เวียดนามโอกาสยิงสิบสี่ครั้งซึ่งสิบสี่ครั้งเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ
จำนวนที่มันได้เยอะขนาดนี้ถึงสองหลักเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลัง
แต่ก็เป็นการยิงจากนอกกรอบเขตโทษซะส่วนใหญ่นะครับ

ส่วนใหญ่ก็จะวางบอลเข้าไปแล้วก็อาจจะเล่นบอลแทงช่อง
แล้วก็ยิงเข้ากรอบน้อยกว่าไทยด้วยนะครับ
ส่วนความแม่นยำนะครับในการ ยิงเนี่ยก็ของเราดีกว่านะครับชัดเจน
เพราะว่าเรายิงหกครั้งเข้ากรอบไปสามเนี่ยมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว

ซึ่งก็เป็นเกมที่ใช้จังหวะไม่ค่อยจะเปลืองแล้วก็เท้าสู่เท้าเนี่ย
ส่วนใหญ่บอลจะเคลื่อนไปข้างหน้าทำได้ดีมาก
ส่วนความแม่นยำในการจ่ายบอลไทยนะครับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม

เอาจริงนะครับของเราเนี่ยมีชนะทิพย์สงกระสินอยู่แล้วแหละเป็นตัวยืนพื้น
แต่ว่าทางฝั่งของเวียดนามวันนี้ขอนำเสนอกองหน้าแล้วกันครับ
ผมเชื่อว่าต้องฝากความหวังที่คนนี้ก็คือเหงียนเตียนลิงนะครับ
สำหรับทางฝั่งของทีมชาติไทยเราเนี่ยชนะทิพย์เองก็อย่างที่ทราบกัน
สองประตูนะครับในเกมที่แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเบิกร่องในเกมนัดสำคัญอีกแล้ว
ชนะทิพย์ส่วนใหญ่ยิงทีมชาติยิงเกมสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ
ส่วนทางฝั่งของเหงียนเตียลิงก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเขาต้องรับบทบาทเป็นกองหน้าตัวเป้าสไตเกอร์

เพราะว่าทางเวียดนามต้องการประตูและต้องการคนไปกดดันในกรอบเขตโทษ
ก็จะเป็นเกมที่น่าติดตามนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ
เหงียนกวางหายเบอร์สิบเก้าเนี่ยจะสามารถเล่นบอลได้หลากหลายขนาดไหน
ทั้งเกมด้านข้างเกมตรงกลางและก็ในกรอบเขตโทษ
ซึ่งจะมีเหงียนเตียนลิงนะครับซึ่งทำผลงานได้ดีในบอลโลกรอบคันเลือกยิงไปเจ็ดประตูนะครับ
ถือว่ายิงได้เยอะมากนะครับสำหรับฟอร์มของเวียดนามในบอลโลกรอบคัดเลือกจากกองหน้าตัวหลักเพียงคนเดียว
ก็ยังไงฝากติดตามเกมนี้นะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าไทยจะได้เข้าชิงหรือเปล่านะครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ